Champion Challenge. Ladies and gentlemen, welcome to the most exciting fighting sports in the world. This is the Hero Champions Challenge. ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน
สู่รายการสุดยอดของการต่อสู้ระดับโลก
และขอเชิญพบกับพิธีกรเบียร์สุวนิช สวัสดีครับ Ladies and gentlemen.
สวัสดีครับ
ทุกคนสวัสดีครับทุกคน
พร้อมหรือยัง
สวัสดีครับทุกคน
รวมไปถึงแฟนมวยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก
เข้าสู่สุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
ถ่ายทอดสดกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาบ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็น
ผมรับที่พิธีกรประจำรายการ

และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ

พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม
และมียอดนักชกนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ด
จะเจอกับยอดนักชกนะครับจากญี่ปุ่นครับ
วันนี้ห้ามพลาดเลยมวยคู่ที่ ห้า ของรายการ
วันนี้มวยห้าคู่น้ำมันสะใจทุกคู่แน่นอน
เรามีนักชกต่างชาติอีกถึง สาม คู่นะ

และยังมีนักชกจากฝรั่งเศส และนักชกจากบราซิลด้วย
เอาละครับและที่สำคัญนะในสนามของเราครับ
มีประหลอดวัดอุณหภูมิความเดือดอยู่ด้านในสนาม ถ้าประหลอดขึ้นไปถึง เก้าสิบ องศา
แสดงว่านักชกคนนั้นเนี่ยชกได้มันสะใจนะครับ
ถ้าพีคขึ้นไปกว่านั้นอีกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา
โอ้ยถ้าสุดๆเลยแตะทะลุจุดเดือดเลยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราไปชมสถิติของนักชกในรายการวันนี้กันก่อนเลยครับ
ยอดแสนเชิงสิทธิ์ฟ้าสีทอง

ลูอิส บาซิลิเลโอ
ตะเภาทอง ศิษย์เจ๊สายรุ้ง

ยอดแสนเชิง ศิษย์ฟ้าสีทอง

ยอดแสนเชิงสิทธิ์ฟ้าสีทอง
แสนเหลี่ยมสอทอเมาบางละมุง

ปะทะกับแสนเหลี่ยมจากจังหวัดขอนแก่น
ยานิส ลาลีนี.

โดดเด่นทอต่อจานแสนชัย

นักชกจากจังหวัดสุรินทร์
ลุยส์ บาซิเลลิโอ

จากประเทศบราซิล

ยอดเจเจปอประถม

จากจังหวัดนครราชสีมา
ตะเภาทองสิทธิ์เจ๊สายรุ้ง

ตะเภาทองสิทธิ์เจ๊สายรุ้ง
ปานเพชร ศิษย์สั่งปราบ

จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โยเนดา

ปานทองอปิติศักดิ์

คุณเหมือนคิดแสนสุข

ประจำรายการวันนี้นะครับ

Hero.
ชาลี
ชัมปียนชัลเลนจ์
โปรดติดตามตอนต่อไป
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
สุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
และตอนนี้มาถึงมวยคู่แรกของรายการครับ
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม
เราไปพบกับนักชกในมุมน้ำเงินกันก่อนเลยครับ
ยอดแสนเชิง ศิษย์ฟ้าสีทอง
ยอดแสนเชิง สิทธิ์ฟ้าสีทอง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
วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับ
ช่องไทยรัฐช่องที่ สามสิบสอง นะครับถ่ายทอดสด
เอาละครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่ท่านผู้ชมรอคอยกับเวลาดีๆแบบนี้ครับ
หรือว่าแฟนมวยที่ต้องการติดตามรับชมกันแบบสด
เดินทางมาได้ครับอยู่ที่พัทยากลางชลบุรีนี่เองครับ
คนไทยรับชมฟรีครับ
แล้ววันนี้ครับ คู่เอกนำรายการเป็นการชิงแชมป์ที่ว่างครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัม ระหว่างธนาปานทองอปิติศักดิ์ครับ
นักชกจากร้อยเอ็ด จะเปิดศึกกับทางด้านนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับ
โยเนดะครับ ลูกครึ่งเชื้อสายไทยญี่ปุ่นครับ
น่าสนใจครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนแน่นอนครับ
คู่รองครับปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบครับ
นักชกจากร้อยเอ็ดจะดวลกับธนาตะเภาทองสิทธิ์เจสายสายลุงจากชัยภูมิ
ยอดเจเจปปฐมครับจะปะทะกับลูอิสบาซิเลอิโลครับจากบราซิล
โดดเด่นทอตอจานแสนชัยครับปะทะกับยานิสลาลินีครับจากฝรั่งเศสและบนเวทีครับ
ขอนแก่นกับนครราชสีมาในพิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัม
ยอดแสนเชิงสิทธิ์ฟ้าสีทองในมุมน้ำเงินครับนายจิตรกรมากศรีครับ
จากอำเภอลำทะเมนชัยครับจังหวัดนครราชสีมา
ปัจจุบันวัย สิบหก ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร
ล่าสุดชนะน็อกนกหวีดชอวัชระเอาไว้ครับ
จากค่ายมวยสิทธิ์ฟ้าสีทองครับโดยฟ้าสีทองสจเปียกอุทัย
ต้องบอกว่าลูกพี่นี่เป็นอดีตมวยดังครับ
ฝีมือจัดเลยครับทางด้านฟ้าสีทองส่วนทางด้านมุมน้ำมุมแดงครับ
แสนเหลี่ยมสทเมาบางละมุงครับนายอดิศักดิ์สมเพชรครับ

จังหวัดขอนแก่นวัย ยี่สิบเจ็ด ปี

ต้องบอกว่ามียอดมวยเป็นเทรนเนอร์ด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
แสนเหลี่ยมนั้นได้บักโจ้ ส.
พันนุชแหละครับ อดีตขุนเข่า
เป็นมวยสูงยาวเข่าดี
แล้วก็เป็นพระเอกภูธรที่ค่าตัวแพงที่สุด
เมื่อย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

มีฟ้าสีทองเป็นทั้งหัวหน้าคณะ
แล้วก็รับบท เทรนเนอร์ด้วยครับ

ฟ้าสีทองทอเทพสุทินนั่นแหละครับ

ครับขอนแก่นกับนครราชสีมา

แห่งนี้เราได้เห็นกันแล้วนะครับว่า
เป็นมวยที่มีอนาคตทั้งคู่ครับ

คนนั่นก็คือทางด้านสู้ศึกครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายเลยครับ

สู้ศึกตอนนี้นั้นต้องบอกว่าเป็นมวยฮิต

เฉกเช่นเดียวกับแสนเหลี่ยม
มาสไตล์เดียวกันเลยครับ
วนออกมาครับพยายามจะจิ้มด้วยยับซ้ายครับ

แสนเชิงพยายามจะขยับเข้ามา
กรรมการต้องเตือนให้ออกอาวุธกันแล้วครับ

ซ้ายของธนแสนเหลี่ยมครับทักทายเข้าไปก่อน

ใครเร็วกว่าใครกล้าออกอาวุธกว่าครับ

ใครที่จะยืนระยะได้มั่นคงกว่ากัน

อยู่ก็งัดขึ้นบนเฉยเลยครับ
นี่แหละครับลูกเก๋าของแสนเหลี่ยม

นักชกจากขอนแก่นพยายามตัดละโอ้ย
จังหวะสองแบบนี้ครับ
กรรมการดุเลยครับอย่าซ้ำครับ

ต้องบอกว่ายังมีสามัญสำนึกแล้วครับ

ยุ่งเลยครับ แสนเหลี่ยมน้ำใจนักกีฬา
ยังมีครับพยายามจะเบียดเข้ามาครับ
เน้นที่แข้งซ้ายเลยครับแสนเหลี่ยม

ยังประหยัดอาวุธอยู่ครับยอดแสนเชิง

ด้วยแข้งขวาคืนเหมือนกันครับยอดแสนเชิง

แต่ยังไม่หลวมครับแสนเหลี่ยม

ง้างไว้เจอซ้ายหน้าของยอดแสนเชิง
ยึกยึกยักยักไม่ได้นี่แหละครับหลุดเลยครับ

ยอดแสนเชิงก็ไม่หนีเลยครับพยายามจะสร้างจังหวะ
ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแสนเหลี่ยมหัวซ้าย
ยอดแสนเชิงดึงแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายเจอซ้ายสวนเลยครับ ครับดูครับ

ที่ ซ้ำเข้ามาครับพยายามจะเน้นที่กำปั้นครับแล้วล็อกในตีด้วยเข่าขวา

ชมครับ ผู้เปิดหัวของรายการ
ครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน นัดส่งท้ายเดือนเมษาครับ อะแล้วก็ฝากเตือนท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าหลายๆคนที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขับขี่อย่างระมัดระวังครับ
ช่วงนี้แม่ฝนตกฟ้าขนองครับ

แต่ว่าความมันก็ไม่หยุดครับของเรา
ยกแรกมาก็ซัดกันเลยครับมีจังหวะเตะก้านคอสวยๆของธนาแสนเหลี่ยม
ครับยกที่สองครับแสนเหลี่ยมกับยอดแสนเชิง
เป็นมวยที่จับจังหวะดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
แสนเหลี่ยมนั้นได้เก๋า ฟ้าสีทองนั้นได้สดแล้วครับทางฝั่งของยอดแสนเชิงครับ
ขยับมาวางซ้ายแล้วต่อยซ้ายโอ้โหมาแล้วครับแข้งซ้ายของแสนเหลี่ยม
ยอดแสนเชิงก็ไม่หนีเลยครับอ้าวเจอก้านคออีกแล้วครับ

ยอดเชิงผลักมาวางด้วยแข้งซ้ายหน้า
เตะซ้ายต่อยซ้ายธรรมชาติครับแสนเหลี่ยม
แต่ละดอกแต่ละทีของแกนี่หวังผลได้แล้วครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะเน้นที่แข้งซ้าย
ยอดแสนเชิงพยายามจะโต้ด้วยขวาเจอถีบ
พยายามจะเร่งออกอาวุธทั้งคู่เลยครับ
ขวามาเกี่ยวหวดเลยครับ

ริงครับ เอาพยายามจะใช้เหลี่ยมแต่ไม่ลงเจอแข้งขวาลงโทษเลยครับ
ขยับเข้ามาทิ้งด้วยมัดซ้าย
โยกมาจังหวะวืดเจอแข้งขวาทันที
ต้องมีความขยันกว่านี้แหละครับยอดแสนเชิง
อาวุธมวยไม่ได้เป็นรองไม่ได้แพ้เลยครับ
ซ้ายไม่ถึงครับวางด้วยแข้งขวาโต้เก็บได้ดีครับ
เผลออีกแล้วครับเผลอแกเตะปากเตะคอครับ
พยายามจะเน้นบริเวณก้านคอเอาแล้วครับ

ยอดแสนเชิงไม่มีกลัวรุ่นพี่เหมือนกันครับ

แข้งขวามาแข้งขวามาอีกที

พยายามจะเสียบด้วยเขาซ้ายเข่าขวาครับ
จังหวะเสียบซ้ายแล้วก็เด้งด้วยเขาขวาของยอดแสนเชิงเอาละครับ

แสนเหลี่ยมเจอซ้ายเอ้าโดนหมัด
แสนเหลี่ยมเดินหน้าทิ้งหมัดเข้าไปครับ

จังหวะกดลงมาแสนเหลี่ยมขวางหน้าไว้
ยอดแสนเชิงจังหวะถอดมาแทงของแสนเหลี่ยมครับ

ซ้ายผ่านตลอดแล้วครับแสนเหลี่ยม
ยอดแสนเชิงเดินบ้างครับ ต้องเป็นฝ่ายเดินวางแข้งขวาเจอซ้าย
หลุดหลวมไม่ได้ครับซ้ายของ

แข้งซ้าย สี่ถึงห้า ครั้งติดๆนี่ครับ
โอ้จังหวะก้านคอครับของทางด้านแสนเหลี่ยม พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาแล้วนี่ครับเผลอไม่ได้ครับแสนเหลี่ยมนั้นแกมีแข้ง
ช้าครับ ปั้งเข้าไปครับโอ้ยังดีครับที่เป็นปลายเท้า อือหือ เอาครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกและเลือก
เปิดหัวได้ดีครับทีมงาน แลกกันสนุกสองยกแล้วครับไม่มี
ยอมใครเอาแล้วครับว่ากันต่อยกที่สามครับ มาเลยครับวงในไล่ทันทีครับ เสียบด้วยซ้าย ไปเรียบขวางหน้ายัดไส้ ตีด้วยซ้ายครับ ด้านยอดแสนเชิงก็พยายามจะโต้เอาเกี่ยวเททิ้งไปก่อน โอ้โหเอาละครับ พยายามจะเบียดเข้ามาวางซ้ายเจอซ้ายสวนวางขวาจังหวะล็อกในพยายามจะกระชากเหลี่ยมเอาแล้วครับเจอ
ขวางหน้าเสียบด้วยซ้าย ก็ต้องบอกว่าซ้ายนี่อาจจะดูไม่รุนแรงครับแต่เป็นมวยทรงสวยครับเตะซ้ายออกได้ดี
เป้าครับแล้วแทงด้วยขวายัดไส้ไว้เลยครับยอดแสนเชิง
โอ้โหอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับว่าสนุกจริงๆครับคู่นี้เอาละครับพยายามจะเสียบ
เสียบด้วยซ้ายเจอหมัดขวาสวนเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย
ทำไว้ตีด้วยขวาครับ
แสนเหลี่ยมพยายามจะขวางหน้าตั้งกำแพงไม่สนใจครับ

โอ้โหหัวจิตหัวใจของทั้งคู่

มาอีกแล้วครับ ยอดแสนเชิงเบียดเข้ามา
แสนเหลี่ยมพยายามจะสวนด้วยซ้ายเจอแข้งขวา
โอ้โห พยายามจะขยับ
มาอีกแล้วครับซ้ายของแสนเหลี่ยม
ไว้ล็อกเด้งตี
ครับคีบกดลงมา ลงไม่ลงครับไม่ลงครับ
โอ้โห ต้องชื่นชมการทำหน้าที่ของกรรมการเลยครับ

ยอดแสนเชิงแสนเหลี่ยมรอจังหวะอยู่ครับ
ยอดแสนชัยเบียดเจอซ้าย
แล้วพยายามจะสร้างจังหวะกับตัวเองวางแข้งขวายังไม่เข้าเป้าครับ
แสนเหลี่ยมดูความเก่าของแกครับ
แสนเหลี่ยมนี่ไปต้องบอกว่ายอดแสนเชิงอย่าติดชึ่งครับ
โยกแบบนี้ครับขวาหลุดเจอซ้าย เออ ต้องกล้าเลยครับขย
เข้ามาโอ้พยายามจะวางแข้งขวาแสนเหลี่ยมเก็บไว้ได้แสนเชิงมาแล้วแข้งขวาแข้งขวาจ่อ
ซ้ายอ้าวเจอหมัดมาแล้วครับมาเป็นชุดเหมือนกัน
เอาครับ ยุ่งเลยครับ

โอ้แลกกันมันจริง

วางขวาแต่ยังวืด
โยกเข้าหาเลยครับยอดแสนเชิงเจอซ้ายวางซ้ายวืดอ้าวล็อกในพยายามจะใช้เหลี่ยมครับ
จริงครับ เอาครับ

เหมือนจะแผ่ว

รั้งครับ ให้ทั้งคู่ออกอาวุธกัน

เจอหมัดครับ หน้าแสนเหลี่ยม
โอ้โหพยายามจะเน้นที่แข้งขวา

จังหวะซ้ายแม่ยังวืดครับ

เจอหมัดขวาสวนร่างแข้งขวาเจอซ้าย

สิทธิ์ฟ้าสีทองครับนักชกในมุมน้ำเงิน
จากนครราชสีมาครับ

และนี่ครับโดนกำปั้นเข้าบริเวณหน้าผากครับ โอ้โหหน้าหงายเลยครับและวิ
ทีนี้ครับมาแล้วครับไปฟังคำตัดสินพร้อมลุ้นรางวัล
กันครับ คุณผู้ชมครับมวยคู่แรกเดือดขนาดนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
นักชกมุมน้ำเงินนะครับได้ไปหนึ่งร้อยองศามุมแดงเก้าสิบองศา

หลังจาก๓รอบของแอคชั่น

Winner Draw เสมอ.
คู่นี้เสมอกันครับ Champion Challenge.

มวยคู่นี้เดือดจริงๆเอาคู่หน้ามันแน่นอนครับ
นักชกไทยเจอกับนักชกจากฝรั่งเศสครับ

สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
เอาละครับเราไปพบกับนักชกในมุมน้ำเงินกันก่อนเลยครับ
โดดเด่นทอต่อจอ
แสนชัย
โดดเด่นทอต่อจอห์นแสนชัย
ไม่ใช่สร้อยนะครับเป็นรอยสักรูปสร้อยครับ
ล่าสุดแพ้คะแนนเก้ายอดน้องตุ้มมวยไทยเอาไว้จากวีนัมมวยไทย
ส่วนทางด้านโดดเด่นครับทตจานแสนชัยครับ
นายชัยวัฒน์สิงห์ทอง
จากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับวัย สิบเก้า ปี
ฟอร์มหลังครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งครับ
ล่าสุดเสมอกับสุวรรณวิงครับพร้อมกับเงินรางวัลพิเศษอีกคนละ สองหมื่น บาท
จากค่ายมวยทอตอจานแสนชัยครับ โดยคุณประยุทธ์ชัยสงคราม
ยานิส ลาลินี่นั้นนักชกจากฝรั่งเศส
มีศิลปะบนเรือนกายแล้วครับ

รอยสักเลยครับ และที่สำคัญเขาได้สักคำว่าโชคดีที่
บริเวณหน้าแข้งทางด้านขวาแล้วครับ
คำว่าโชคดีของคนฝรั่งเศสนั้นก็คือมาจากภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยครับ
พระเอกนั้นชื่อโชคดีแหละครับ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังที่ประเทศฝรั่งเศ
ครับ นะครับท่านผู้ชมครับผ่านไปคู่แรกก็คว้าเงินรางวัลพิเศษ
ทางด้านโดดเด่นนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าเป็นมวยที่มีสไตล์การชกที่สนุก
โอ้แล้วเป็นนักมวยที่รับมือกับต่างชาติโดยเฉพาะแหละครับโดดเด่น
เคยแลกเดือดกับมาติยอชูเก้ แล้วก็มาคว้ารางวัล ดับเบิลซุปเปอร์ กับ สุวรรณวิงครับ
ฝรั่งเศสแล้วก็มาเจอกัมพูชาแล้วก็มาเจอกับฝรั่งเศสอีกครั้งครับ
ต้องบอกว่าเจอกับนักชกจากฝรั่งเศสครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่สามครับจากสี่ครั้ง

สี่ครั้งเจอฝรั่งเศสไปสามแล้วก็กัมพูชาไปหนึ่งครับ

การป้องกันตัว ระบบการป้องกันตัวอย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับ
แทบที่จะไม่มีครับแต่บูสู้ทรหดจิตใจเกินร้อยครับ
โอ้โหแข้งขวาครับอ้าวพยายามจะยิงหมัดหนึ่งสองครับ
ด้านยานิสขยับมา ฮุกซ้ายเติมขวาทุบเข้า ไป ยานิส โอ้ ย

เจอกับนักมวยสไตล์การชกแบบนี้เลยครับอัง
โอ้โห หัวร้อนเลยครับเจอหมัดหนึ่งสองของยานิสเข้าไป
เอาครับดูครับหมัดชุดครับ

ยังไม่เข้าเป้าเจอแข้งซ้ายหน้าของธนโดดเด่น

การันตีได้เลยว่าจอมดีเดือดอีกคนหนึ่งของวงการแล้วครับ
พยายามสลับแล้วเตะซ้าย

ยานิส ต้องระวังหมัดชุดครับโดดเด่น

วันนี้มีนักชกต่างชาติถึงสามรายครับ
มีฝรั่งเศสบราซิลแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น
ซ้ายนะเอ้านี่ครับ
โอ้ขวาไม่ถึงแต่เติมซ้ายได้ครับ
จังหวะที่ออกแข้งนี่ยานิกแกสวนด้วยหมัดทันทีเหมือนกัน

ซัดเข้าไปครับยานิสแกไม่มีสะดุ้งไม่มีตกใจเลยครับ

โอ้เมื่อวานมีคนโดนแบบนี้หล่นไปแล้วนะครับจังหวะ back kick ครับ อ่า

โดนไปแล้วกับนักชกจากประเทศไทย

ยานิดพยายามจะล็อกในเอาละครับโดดเด่นล็อกได้เด้งด้วยเข่าซ้าย

โดดเด่นพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแต่เจอยานิสสวนยานิสเบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวบ้างครับ
หุกซ้ายครับตบเข้าไป

ไม่บังเหมือนกันครับยานิส

โอ้ยกระโดดต่อยซ้ายของโดดเด่นทำได้ดีครับ
เอาเลยครับพักกันก่อนครับพักกันก่อน

ผ่านไปยกแรกก็มันซะแล้วครับ

กับทางด้านโดดเด่นทอตอจานแสนชัยครับ

แลกกันมันเหลือเกินครับยกแรกครับ

กระโดดเตะซ้ายแล้วพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ
ยานิดสวนทันทีเหมือนกันดูครับ

พยายามจะพุ่งเข้าใส่ครับ

เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวกันเลยครับรับชมกับความมันยกที่สอง
ระหว่างโดดเด่นกับยานิสจากฝรั่งเศสครับ

เอาละครับมาเป็นชุดเหมือนกันครับหมัดของยานิส

เด้งด้วยเขาขวายานิสสวนด้วยเขาซ้ายเหมือนกัน

หมัดชุดของยานิสยังทำอะไรได้ไม่ดี

ท้าช้าทะเลาะเลยครับนี่ครับหมัดหนึ่งสอง

เอาละครับจังหวะฮุกซ้ายของยานิสทำได้ดีครับ
อ้าว มาแล้วครับแข้งขวาของโดดเด่นจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วย
ยานิดสวนด้วยหมัดขวาทันที มาครับ
มาท้าดวลเลยครับยานิสทิ้งด้วยซ้ายไม่ถึง
โดเด่นหาจังหวะซ้ายแลกกัน
คุณทีมาผมที
เหมือนกันอ่าล็อกในได้ตี

ไม่เล่นด้วยครับวงในแข้งขวาของโดดเด่นครับ

โอ้ทำได้ดีเหลือเกินครับ ซ้ายบ้างครับโดดเด่นจิ้มด้วยหมัด

พยายามจะฮุกซ้ายครับไม่ถึง
พยายามที่จะเน้นที่ฮุกซ้ายและหมัดขวาแล้วครับ

โดดเด่นล็อกในได้เด้งด้วยเขาซ้ายทันที

เด้งตีสวยๆเจาะเข้ามาบริเวณชายโครง เดินนี่ครับ รอคู่ต่อสู้เพลียงพล้ำเข้ามา
ซ้าย
วนหาช่องอยู่ครับ

ตีด้วยขวาโดดเด่นพยายามจะตัดล่างไม่ลงครับเสียบตาม

ของโดดเด่นเห็นได้ชัดแล้วครับ
ท้อครับ ขยับเข้ามาฮุกซ้ายของยานิสนั้นอันตรายนี่ครับ

ซ้ายหน้าเกี่ยวได้ เอาไม่ลงอีกแล้วครับ
ขวายาวๆของโดดเด่น ตอนนี้เบียดเข้ามาตบด้วยฮุกซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
แต่ยังไม่โดนครับโดดเด่นทิ้งด้วยหมัดซ้าย
แย่ซ้ายหลอกมาก่อนครับก่อนจะเติมด้วยลำแข้งครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายแข้งขวาแล้วครับซ้ายหน้าของโดดเด่น

หมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้เป็นชุดเลยครับแล้วเสียบใน
โอ้โหมีทั้งหมัดซ้ายหมัดขวาและเสยอัปเปอร์คัต
แต่ยังคลำเป้าไม่เจอครับ
ระบบการป้องกันตัวของโดดเด่นนั้นยังดีอยู่
ยานิดเบียดเข้ามาโดดเด่นวางซ้ายหน้า
เอาละครับหมดยกที่สองครับพักกันแป๊บเดียว

นี่แหละครับคือความมันที่ท่านผู้ชมจะได้รับเป็นประจำครับ
จำเอาไว้ดีๆครับเวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา
โอ้โห มันสะเดาครับ
สองยกที่ผ่านมาระหว่างนักชกไทย

โดดเด่นทอตอจานแสนชัยกับยานิสลาลีนี่ครับ

แต่ระบบป้องกันตัวค่อนข้างที่จะดีครับ
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแต่
โดดเด่นนั้นดูครับโดนเหมือนกันนะครับแต่พยายามที่จะ
ยกกาดสูงๆเลยครับล้อเล่นกับ
มัดของยานิสไม่ได้ครับ เล่นงาน
บริเวณลำตัว ดูครับลำตัวสลับ

แหละครับ ต้องบอกว่าหมัดอัดลำ
ตัวนี่ สะดุ้งแทนเลยครับจังหวะโดนเข้า
ไปของโดดเด่นนะครับมายกที่สามครับ
ประโยชน์ทอตอร์จานแสนชัยกับยานิลลาลีนี่ครับ
ช็อตนี้ซ้ายหน้าเจอลำตัวอีกแล้วครับ
โอ้โหพยายามจะปักศอกสวนแล้วครับยานิส

ล็อกในของโดดเด่นแล้วพยายามจะเสียบเข่า
ยานิดพยายามจะใช้เหลี่ยม เอาละครับ
ตีด้วยขวาแปะเข้าไป แยกครับแยก เดินไล่อีกแล้วครับ
วันนี้หมุนเจอแข้งเอาทุบลำ
ตัวโต้คืนเสียบในโรเดนโต้มาอีกแล้วครับ
คุณทีมาผมทีคืน โอ้แล้วตีด้วยซ้ายครับ
แปะเข้าไปอีกครับเติมตลอดครับ
อาวุธของธนาโดดเด่น พยายามจะเบียด
มาวางแข้งขวา ยานิส

โต้ด้วยซ้ายเอาจังหวะเกี่ยวได้อ่า
เอาละครับอย่าเพิ่งแผ่วครับยานิสจิ้ม
มาเอาโดดเด่นโดน เจอกำปั้นครับ
แต่ดูครับตั้งลำได้ใหม่ครับ
โอ้โหปักหลักแรกเลยครับหมัดกับแข้ง

ต่อยหมัดโดดเด่นล็อกในเด้งด้วยเขา
ซ้าย โอ้ใครชกกับเขาก็สนุกครับ
เจ้าโดดเด่น มาอีกแล้วครับ
ดุยดุยเข้ามาหาเลยครับโดดเด่นซ้ายหน้า
อันนี้ช้าครับ เจอขวาอีกแล้ว
เบียดมาเจอแข้งขวาพยายามจะสวนด้วย
อ้าวโดน จังหวะโดนนี่แกโครม
ประโยชน์ทอตอร์จานแสนชัยกับยานิลลาลีนี่ครับ
นักชกจากสุรินทร์ครับ ท่าท
หดนี่ดีจริงๆครับ ซ้ายหน้า
ตามเอาครับโดนหมัดหนึ่งสอง

เจอแข้งขวา เอาละครับพยายามจะมี
มัดชุดครับแต่โอ้โหโดดเด่นล็อกในล็อกใน
แล้วพยายามจะเด้งด้วยเข่าอาศัยความ
แข็งแรงแข็งแกร่งครับ ยานิดไม่สนแล้วครับ
ขยับเข้ามาเจอแข้งขวา

นาทีสุดท้ายครับซ้ายของโดดเด่น
ยอดฤทธิ์จิ้มหมัดเจอ ยังไม่โกง
เป้าครับเหวี่ยงเข้าไปซ้ายมา ลัวเข้ามา
เป็นชุดเลยครับหมัดของทางด้านยานิส แยกก่อน
ครับแยกก่อน พยายามจะ เดินมาเจอบวกด้วยศอกเอ้าแม่เจอบวกด้วยศอกนี่น่าสะ
มัดเลยครับ อืมหลวมมาไม่ได้ครับเดิน

ยับเข้ามา ยานิดพยายามจะเร่งเกม
ดเด่นก็ไม่หนีครับพยายามจะวางซ้ายยานิด

ยามจะเสียบด้วยเขาขวา โอ้โหเป็นเกม
การชกที่สนุกครับ จังหวะฝี
มือของทางด้านโดดเด่นครับ สายหลุดเจอ

โดดเด่น ซ้ายยานิสครับโอ้ยนี่ครับ
แม่กำลังง้างจะต่อยเลยครับ
เอาครับวงในตีตี
โอ้โหยานิสก็แลกครับ ครบสามยกครับ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับคู่ที่สองครับ
ของรายการ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมระหว่างนักชก
ไทยกับนักชกจากประเทศฝรั่งเศส ยานิสลาลินี่ครับ
จากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับดินแดนน้ำหอมครับ กับ
ทางด้านโดดเด่นทอตอจานแสนชัยครับนักชกจากประเทศ
ไทยจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างครับ ดูครับกำปั้น
แย่เข้ามาเติมด้วยแข้งขวายานิส
นี่ครับ น่าแกทนจริงๆครับ
โดดเด่น โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับและนี่ครับโอ้แล้ว
ศอกซ้ายสับเข้าไปครับ จังหวะสวนด้วยศอก
ซ้ายของโดดเด่นก็ทำได้ดีครับแต่ยานิสนั้นไม่มีอา
เหมือนกัน ครับตอนนี้ไปบนเวทีก่อนดีกว่า
ครับ คุณผู้ชมครับมวยเดือดขนาดนี้เรา
ไปลุ้นกันก่อนเลยว่ารางวัล The Hero
ไพรส์จะออกหรือเปล่า
สนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทยคุณ
ภาพเต็มแม็กซ์ Hero for Blue and
Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมน ทั้งคู่ได้ไปคน
ละหนึ่งร้อยสิบองศาครับอีกนิด
ยวจะได้ซูเปอร์แล้วก็รับรางวัลฮีโร่
คนละ ห้าพัน บาทไปเลย

หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่น

เพื่อชัย
เด่นทอต่อจานแสนชัย คุณผู้ชมครับ
มวยคู่หน้าเรามีนักชกไทยปะทะ

ฮีโร่แชมเปี้ยนชาเลนจ์

มาจังหวะโดนเนี่ยแกโครงเพลงให้เห็นเลยครับ

ตัวนี้พยายามจะแหย่ดด้วยซ้ายวัดกระยับเข้ามาแล้วล้วงลงตัวครับ

แล้วพยายามจะเสียบด้วยข้อขวา

โอ้โหอย่าให้กันแรกครับ

ดูมันชมครับมวยกู้หน้า

มาถึงมวยคู่ที่สามของรายการครับ
นักชกไทยเจอกับนักชกจากบราซิล
มวยคู่นี้ครับสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้

เอาละครับเราไปพบกับนักชกจากบราซิลในมุมน้ำเงินกันก่อนเลยครับ
สรีระนะครับเรื่องกายภาพครับ
สรีระรูปร่างของนักชกไทยกับนักชกจาก ต่างประเทศ
ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรแหละครับ
และที่สำคัญนั้นนักชกจากต่างแดนนั้น
ระบบการควบคุมน้ำหนักนั้นต้องยอมรับนะครับว่า
บางท่านบางรายนี่ไขมันแทบจะหาไม่เจอเลยครับ

ส่วนใหญ่จะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาครับเข้ามาควบคู่อ่า

เดิมที นักมวยไทยในอดีตแทบจะไม่มีเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามา ผสมนะครับใช่ครับ
แต่เรื่องยุคสมัยใหม่ครับ
ปัจจุบัน วิทยาศาสตร์การกีฬาต้องบอกว่าก้าวหน้าไปเยอะครับการ
ใช่ การการเวลานั้นเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะครับ
โดยเฉพาะการทำมวย การฝึกฝนมวยไทย
ปัจจุบันนั้นเราอาศัยวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย
และทำให้นักมวยของเรานั้นรูปร่าง นะครับ
ต้องบอกว่าหลายๆค่ายที่ผมรู้จักเนี่ย
นำมาปรับใช้อย่างค่ายมวยเพชรยินดี อะคาเด้ มี่ โอ
ก็ต้องบอกว่านี่คือเบอร์ต้นๆที่นำปรับใช้ นะครับ ใช่
เพชรจินดานี่ผมมีโอกาสสอบถามนะครับ
ต้องบอก ครับนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาควบคู่ กับการฝึกมวย

ไม่มองข้ามในเรื่องของการการวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ

มาหมัดขวาไม่ถึงครับจั่วลม
สองแล้วคืนด้วยแข้งขวาของลุยนั้นทำได้ดีแต่ยอดเจเจนั้นเน้นที่แข้งขวา
แล้วครับ ดูครับแกเตะนี่เตะทั้งแข้งเลยครับ ขยับโยกแล้วดึง
เอาละครับอย่าหลวมครับชกกับทางด้านยอดเจเจครับเร็วจริงครับดูครับต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้ง
มีลูกถีบครับแม่ทำได้แล้วก็ไม่ให้คู่ต่อสู้ทำคืนด้วยครับ พยายามจะ
ถีบซ้ายรบกวนทำลายจังหวะของลูอิส
ลุยพยายามจะเบียดเข้ามาเจอหมัดหนึ่งสองอ้าวขยับเจอถีบ
โยกเข้ามาครับแข้งขวาเจาะยางเติมด้วยขวาสูงครับยอดเจเจ

พยายามจะเล่นงานยอดเจเจด้วยหมัดแล้วครับแต่นี่ครับยอดเจเจนั้นไม่หลุดไม่หลวมอ้าวเจอบ้างนะครับ

อย่าเพลินครับ นี่ครับนักชกจากต่างชาติเป็นประเภท
มัดรุนแรงเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ
และที่สำคัญนั้นการยืนระยะปลายๆนี่ต้องบอกว่ามั่นคงเลยครับนักชกจากต่างแดน
แข้งขวา คมจริงๆครับมาอีกแล้วครับดาบที่สองเติมด้วยหมัดลูอิสบวกเลยครับอุ้ย
โอ้โหเร่งเกมได้ดีครับยอดเจเจแต่อย่าลืมนะครับนี่เพียงแค่ยกแรกนะครับ
ต้องเตะให้ยุบเลยครับ เอาละครับลูอิสพยายามจะเบียดเข้ามามีหมัดหนึ่งสองแล้วพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
ซ้ายวืดเจอแข้งขวาทันที
อีกแล้วครับลำตัวทุบเข้าไป
เจอโยกวางขวาคืนเลยครับขวาอีกแล้วดับที่
เตะขนาบเข้าไปที่บริเวณท่อนแขนครับ
วิทย์วางแข้งขวาเจอยอดเจเจจิ้มลำตัว

พยายามจะล็อกในยอดเจเจล็อกมาล็อก
ล็อกลัดแล้วก็กระชากมาเสียบด้วยเข่าขวา
ที่มุมนี้มีบุญมากเพชรอาศิระกับโคบานเพชรอาศิระครับ
มายืนเชียร์ทางด้านลูอีสอยู่ด้วยครับ
ยาตูเดโยกพยายามจะวางแข้งขวาหมดยกที่หนึ่งครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าคมกริบจริงๆครับโดยเฉพาะแข้งของทางด้านยอดเจ
เจแต่จังหวะเขี่ยขาหน้าครับลูอิสเสียหลักล้มลงไป
ดูครับเตะขวาครับ แม่เข้าเกือบทุกดอกจริงๆครับ
โอ้โหแกบิดสะโพกได้ดีเลยครับ

เพื่อที่จะให้ลูอิสนั้นล้าแหละครับ
เป็นมวยที่ต้องบอกว่ามองภายนอกนี่อ่อนแอนครับ
ไม่คิดว่าชกแล้วจะดุดันขนาดนี้ครับ
เอาละครับ ยกแรกผ่านไป

เป็นมวยกาดซ้ายบ้างครับดูครับซ้ายของทางด้านยอดเจเจ
เอาละครับวงในยอดเจเจกดคอลงมา

เด้งด้วยเขาขวาเลยครับโอ้โห
โอ้ตีได้เล้าใจครับออกอาวุธแต่ละที

ลูอิสนั้นงงเลยครับ
เอ้าโอ้ต้องระวังหมัด

สู้เสียบซ้ายครับยอดเจเจ

โอ้โห จังหวะการจับลีลาการจับของยอดเจเจนั้นทำได้ดีครับมาแล้วครับ
จังหวะวืด สุวิทย์ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
วงในยอดเจเจล็อกในล็อกแล้วกดลงมาเสียบด้วยเข่าขวา
เอาละครับเจอเหลี่ยมของลูอิสบ้างครับ
จังหวะสอดแขนไล่แขนครับ โอ้แล้วมีจังหวะหักหักพวงมาลัยครับ
น่าสนใจครับลุยส์ แต่ตอนนี้ขอให้เข้าเป้าเท่านั้นพอครับ
เสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวากระชากมาแทงคืนครับยอดเจเจ
พยายามจะเน้นเลยครับ ล็อกในกดคอลงมาแล้วเสียบ
พยายามจะเด้งด้วยเขาขวาเด้งด้วยเขาขวาดาบที่สามดาบที่สี่โอ้โหสี่

สะดุ้งเลยครับลูอิส
ยอดเจเจลูดมา ทำอย่างไรยัดไส้เข้าไปครับ

โอ้โหตียังกับตีกระสอบเลยครับ
ลูอิสแกบ่อยยั่นเหมือนกันครับ
จังหวะยอดเจเจล็อกในกดลงมาเสียบ
โอ้โห นี่ครับ แทงแต่ละทีครับ

ภาษามวยต้องบอกว่านวดแหละครับ

วางซ้ายยังไม่เข้าเป้า
เปลี่ยนมาเป็นมวยซ้ายแล้วทำได้ดีเหมือนกันครับ
จังหวะล็อกในกดลงมาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาโอ้ย อืม
ลำตัวมีปัญหาเลยครับตับไตไส้พุงย้ายฝั่งครับ

โอ้ลูกนี้ต้องสู้ในครับหนีไม่ออกครับ
ขวางหน้าแทงซ้ายแทงซ้าย
ลุยสู้ในอีกแล้วกระชากมา

โอ้โหพยายามที่จะใช้เหลี่ยมครับลูอิส

ขยับมาพยายามจะถีบลุยสเสียบด้วยเขาขวา
พยายามจะกดคอลงมาเจอเข่าซ้ายสวน
โอ้โหดาบที่สามดาบที่สี่เลยครับ
ชุดใหญ่จัดให้ครับ นักชกจากโคราชครับ
มีแผนนี่เองครับไม่ใช่ถอยเปล่าๆครับ
ฟันด้วยศอกครับแล้วเกาะในตี

เอาละครับหมดยกที่สองครับ

เอาละครับหมดยกที่๒ครับ
คู่ค้ำของรายการ หกสิบสอง กิโลกรัม
มันสะเดาจริงๆครับลีลาการตีของยอดเจเจปอประถมครับ
เด้งตีบินตีครับอัดเข้าไปบริเวณช่วง
ท้องครับของทางด้านรูอีสนักชกจากบราซิล
ดูครับภาพช้าเด้งตีนะครับ

จังหวะเด้งตีและจังหวะเสียบเข่าของยอดเจเจนั้นทำได้ดีจริงๆครับ
แต่ลูอิสต้องยอมรับในเรื่องน้ำอดน้ำทนเลยครับ

เรื่องทิ้งตัวนั้นไม่มีอยู่ในสารบบของนักชกจากบราซิลคนนี้ครับ ดูครับแกตีครับ
ลุยก็เสียบโต้คืนทันควันเลยครับ
เอาละครับ สามนาทีสุดท้ายครับ
ลูอีสจะมีไพ่ตายอย่างไรที่จะพลิกสถานการณ์แบบนี้ครับ
เอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับลุยเลยครับ

ไม่รู้ว่าเป็นมวยถนัดซ้ายหรือถนัดขวาครับยอดเจเจ
บางครั้งก็ซ้ายบางครั้งก็ขวาครับ
จังหวะลื่นครับ ลูอิส รีบไปหน่อยครับช็อตเมื่อครู่นี้ ถีบด้วยซ้าย หมัดเอ้าโอ้แต่ไปคล้องใน
ต่อยหมัดอยู่ดีๆครับ ยอดเจเจเด้งตีเลยครับ
พอวงในนี่ยอดเจเจแกโชว์เลยครับ
โชว์ประเภทไม่มีชาร์จด้วยครับขยับ
เข้ามา พยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
พยายามตัดล่างยอดเจเจล็อกใน

ท้องไส้ปั่นป่วนเหมือนที่คุณสุภชินว่าแหละครับ
ตับไตไส้พุงนี่ไม่รู้จะอยู่อย่างไรแล้วครับ
ครับแข้งขวาหลุดไปครับซ้ายหน้าเติมอีกทีครับ
ยอดเจเจ ไล่เบียดครับแข้งขวา
พยายามจะยิงหมัดสู้ครับ

เอาโอ้ยโดนลำตัวครับ
โดนลำตัวแล้วครับมีปัญหาครับ
โอ้โห โดนเข่าเข้าไปไม่รู้กี่ดอกต่อกี่ดอกแต่ไม่มีอาการ
แต่พอโดนหมัดขวาเมื่อกี้นี่ลูอิสถึงกับกรรเชียงหนีทันที
เอาอีกแล้วครับเตะไม่เลี้ยงจริงๆครับยอดเจเจซัดด้วยแข้งซ้าย
แล้วเสียบด้วยเข่าขวาวงในขวางหน้าแทง
โอ้นี่ครับลูอิสหมัดที่ว่าดีๆของเขาครับกลับไม่ใช้ครับ
ไปแลกในสู้กับยอดเจเจ
พอจับไหนนี่เข้าทางยอดเจเจเลยครับ ยอดเจเจขยับวางแข้งขวา พิวิทย์เบียดเข้ามาเจอขวาอีกแล้วยังไม่ละความพยายามก็พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาและเสียบด้วยเข่าขวาเจอเหลี่ยมของยอดเจเจ ครับแข้งขวาอัดเข้ามาอีกแล้วยังไม่
ครับ โอ้โห เดินมาล็อกในดื้อๆเลยครับทางด้านยอดเจเจ
อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับโยกสร้างจังหวะวางแข้งขวา
ลูอีสพยายามจะกระโดดศอกแล้วครับเจอถีบ
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายคืนด้วยแข้งซ้าย
เวลาแกเตะนี่ต้องบอกว่าเตะได้เนียนตาเลยครับ

ไล่แขนล็อกในเป็นครับแต่ต้องบอกว่าการป้องกันตัวเป็นรองครับ
เพราะโอ้โหนี่ครับขยับปุ๊บโดนเลยครับแข้งซ้ายของยอดเจเจซ้ายอีกแล้วครับ
จังหวะช้านี่โดนเลยครับ
เข้าใจครับไม่รู้ว่าจะบังซ้ายหรือบังขวาดีครับ
ยอดเจเจแกถนัดทั้งสองข้าง
เปลี่ยนมาเป็นซ้ายบ้างขวาบ้างครับเอาละครับครบสามยกครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วครับคู่ค้ำของรายการครับในรุ่นพิกัดหกสิบสองกิโลกรัม
ยอดเจเจปปฐมในมุมแดงครับ
กับทางด้านลูอีส บาซิเลอิโรครับจากบราซิล
หลุดครับเร่งไปหน่อยครับ
พยายามจะยิงหมัดแต่นี่ครับต่อยหมัดได้ดีๆครับ
แต่ไปเกาะในสู้ซะอย่างนั้นครับ
พอเกาะในปั๊บนี่ยอดเจเจแกกดคอลงมา

แล้วนี่ครับจังหวะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวา
ไม่ได้เกร็งครับแล้วออกอาการอ่อนแรงให้เห็นทันที
ต้องบอกว่าโดนไปเยอะแต่ไม่มีทิ้งตัวจริงๆครับ
ไปบนเวทีลุ้นรางวัลกันครับ
คุณผู้ชมครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์

มีความรู้สึกว่า
The Hero

เข้าสู่การถ่ายทอดสดสุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
คุณผู้ชมครับอีกสองคู่เราจะถึงมวยคู่เอก
ประจำรายการนะครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม
วันนี้ชิงเข็มขัดกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกชาวญี่ปุ่น

ตอนนี้เรามาลุยกันกับมวยคู่ที่สี่ของรายการครับ
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม
มวยคู่นี้ครับสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้
กู้ง่ายไว้ใจเรา
เอาละครับเราไปพบกับนักชกในมุมน้ำเงินกันก่อนเลยครับ
นักชกจากจังหวัดชัยภูมิ
ตับเจสายรุงเจมส์สิดเจสายรุงเจมส์

แท่นชัยภูมิ เจ้าของฉายาไอ้รถถังจากบ้านแท่นครับ นายวรพงษ์วงคำจันทร์ครับ
ที่ถูกคู่และคู่มวยในฝันที่หลายคนต้องการชมนะครับ
คู่นี้ก็เป็นมวยที่ถูกคู่ครับ
ยกที่หนึ่งครับถีบด้วยซ้ายเกี่ยวไว้

พยายามจะตัดล่างนี่เจอหมัดขวาของตะเภาทองแล้วครับ

ปานเพชรเอสู้ดีนะครับ
เด็กคนนี้ไฟล่าสุดในชกกับนักชกจากสเปนดุเดือดจริงๆครับ
ยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองนะครับ
พยายามจะปักด้วยศอกซ้ายแล้ววางด้วยแข้งขวา

โอ้โหจังหวะเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยแข้งขวาของปานเพชร เงิน
เนื้อเลยครับเอาละครับปานทอง
ไม่ผีผลามแล้วครับปานทองอุ้ยปานเพชรครับ
เออ มวยค่ายนี้นี่
ต้องบอกว่าเหลือเพียงแค่นิดเดียวนี่หลงชื่อเลยครับ
มีทั้งปานทองปานเพชรปานหยกปานเงินครับ
ปากด้วยศอกซ้ายตะเภาทองจิ้มลำตัว

ยดเหลือเกินครับซ้ายหน้าตะเภาทองสวนด้วยหมัดขวา

เกี่ยวได้เหวี่ยงมาเอ้าออกอย่างไร นี่ครับต้องเจาะยางครับ
คืนไม่ถนัดครับ คิด ช้าไปแล้วครับ อือหือ แต่
แต่เอาจนได้แล้วครับตะเภาทองเบียดเข้ามา
พยายามจะถีบนำเจอแข้งขวาสวน
ปานเพชรวันนี้มาละเอียดจริง ๆ ครับ
โอ้ยแม่สายการคอครับ

แท่น เอาละครับตะเภาทองยั่วเลยครับเอาถือด้วยกำปั้น พยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง เดินเข้ามาล้วงลำตัวเจอ แข้งขวาเอาทุบเข้าไปอีกครับลำตัว โอ้ พยายามจะท้าดวลชวนแรกเลยครับ
ตะเภาทอง มาโดนไม่ได้ครับโดนแล้วประเภท
ร้อนพยายามจะเอาคืนปานเพชร
ยามจะฮุกซ้ายบริเวณลำตัวตะเภาทองเบียดเข้ามา
ด้วยหมัดขวาเลยครับตะเภาทองจังหวะเกี่ยวได้แล้วพยายามจะคืนด้วยหมัด
ขวาเจอศอกขวาสวน นี่ครับซัดด้วยแข้งขวาบ้างเกี่ยวได้เอ้าผลักออกมาคืนไม่ได้ครับ ไถนาเกินสามเก้าครับตามกฎต้องรีบ
หมดยกที่หนึ่งครับ The hero, the hero, The hero, the hero, Champion Challenge.
ครับเพียงแค่ยกแรกดีกรีองศาความ
แรง แม่ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับประทุจริงๆครับ เดี๋ยวดูภาพช้าจากยกที่ผ่านมาครับระหว่างปานเพชรศิษย์สั่งป่า
กับตะเภาทองสิทธิ์เจสายลุงทักทายด้วยศอกซ้ายใส่รุ่นพี่ก่อนเลยครับเจ้าตะเภาทองอะตะเภาเพชร ปานเพชรครับประธานโทษครับนี่ครับแล้วล้วงลำตัวโต้
คืนครับตะเภาทองแล้วซัดด้วยแข้งขวา พยายามจะเกี่ยวลากมา
แล้วหวดเลยครับ โอ้โหดีครับจังหวะศอกซ้ายนะครับแล้วคืนด้วยแข้งนี่ครับ
พยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอเอาแล้วครับ
ว่ากันต่อยกที่สองครับ อ่าครั้ง

ซุปเปอร์ดับเบิ้ลไปคลองครับ สองหมื่น บาท
เพชรวันนี้ หวังเหลือเกินครับว่า
ตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งโอ้ยศอกเจอศอกครับ มาครับ
จิ้มด้วยซ้ายครับตะเภาทองเสียบในโต้คืนครับ
เพชรเสียบด้วยซ้ายแลกกับหมัดของตะเภา
มาเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยฮุกซ้าย
ทิ้งเสยอัปเปอร์คัตขวาเจอแข้งขวาปักด้วยศอกขวาคืน เอาครับฟันด้วยศอกขวาโต้มาอีกแล้วครับฟันด้วยศอกซ้ายบวกด้วยศอกเน้นที่ศอกกับหมัดแล้วครับตะเภาทอง โอ้โหเดือดเหลือ

โอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์นั้นมีครับ
เอาค้ำไว้แข้งขวาลากเลยครับ

ยัดเข้าไปครับแล้วทิ้งด้วยมัดขวา

ตั้งคาเอาไว้ครับปานเพชรคืนไม่ได้

ปานเพชรจังหวะเสียบซ้ายเสียหลัก

เสียบด้วยเข่าขวาครับตะเภาทอง

เกี่ยวได้จิ้มลำตัวเสียบด้วยเข่าขวา
เน้นลำตัวเลยครับงัดด้วยศอก
แข้งซ้ายของปานเพชรโต้มาอีกแล้วครับ
โอ้โหระวังบนโดนล่างระวังล่างโดนบน

ยังมีเถียงมีโต้เอาทิ้งด้วยหมัดขวาซ้าย

โอ้แล้วดูครับจับในเด้งตีเด้งตี
ล็อกในทางด้าน
ปานเพชรเสียบ โอ้โหมันจริงๆครับเอาละครับวางแข้งขวาสวน เล่นงานด้วยหมัดขวาปักศอกขวาสวน รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่รุ่นพี่ก็ไม่กลัวรุ่นน้องครับอ้าวเจอศอกขวา โอ้ต้นยกปลายยกนี่สลับกันเลยครับ พยายามจะง้างเสยด้วยประคัต ปานเพชรค้ำไว้ฟันด้วยศอกเจอเสียบใน แลกกันครับ โอ้โหมันจริงๆครับขยับเข้ามา
ซ้ายถีบซ้ายอีกแล้วเหนื่อยๆอย่างนี้เจอลูกทีมนี่ออกอาการได้เห็นเหมือนกันครับ โอ้โหต้นยกไปไล่เขาก่อนครับ
เสียบด้วยซ้ายครับปานเพชร นี่ครับโอ้โห ระวังบนโดนล่างระวังล่างโดนบน มีหมัด
หนึ่งสองแล้วรอจังหวะเสียบอ่าปานเพชร ปานปานเพชรโดนอีกแล้วครับตะเภาทองพยายามเล่นเกมเสียบด้วยเข่าขวาอ้าวโอ้ยจุกครับ ลงจนได้ครับดื้อจริงๆ
ครับกว่าจะลงครับ โอ้
ยัง ไล่ ถลุงพี่เขาอยู่ดีๆครับ โอ้ โห เป็นจุดเปลี่ยนของเกมหรือเปล่าครับ
แม่แต่หมดยกครับพักกันแป๊บเดียวครับ

คือความมันของ The Hero Champion Challenge ครับ คู่รองครับ
กำลังไล่อัดรุ่นพี่ครับแต่เจอพลิกสถานการณ์ครับรุ่น
พี่ทุบซะเลยครับ ทุบหน้าสลับลำตัว
ขวาขยับเข้ามาเสียบด้วยขวาทันทีครับ
ปลายยกมาทวงและที่สำคัญได้มา

มีเวลาสามนาทีครับให้ทางฝั่งของปานเพชรนั้น
ได้แก้ตัวแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวได้หรือเปล่าครับ

๕๐๐๐เพชรตัวอีกแล้วครับ
ประเภทครบเครื่องครับ เอาละ ครับ ยกที่สามยกสุดท้ายครับอือ หือ

คืนยังไง ขยับมาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้แต่

สลับใบหน้าปานเพชรเบียดทันทีเลยครับ
กระโดดใส่เสียบด้วยเขาขวาล็อกใน
ในหมุนเหลี่ยมตีโอ้โหตะเภาทองก็โต้ด้วยเขาขวา
มือนกัน เอาครับเททิ้งไปก่อนครับ เจอกำแพงเขาแก้ไม่ได้ก็ต้องเทกระโดดมา มาหลวมโอ้ยเจอบวกครับ ตะเภาทองต้องระวังครับแทงด้วยซ้าย
ปานเพชรขวานายตีตีครับตะเภา
โอ้โหอาศัยลูกเก๋าแล้วครับ
ลูกนี้ของตะเภาทอง
ซ้าย โยกเข้าไป วางแข้งขวาตะเภาทองสวนด้วยเข่าขวาแล้วพยายามตั้งกำแพงคาไว้
แยกออกมาครับ ปลายยกแล้วครับ
ปานเพชรเดินมาบวกด้วยศอกทันทีแม่ตะเภาทองฉลาดครับ
อาศัยลูกเขาแล้วครับมีถีบสลับโอ้โหพยายามจะเบรกด้วยลูกถีบครับ
ปานเพชรเบียดมาพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเน้นที่แข้งขวาแต่ไม่เข้าเป้าครับ
โอ้ชิงแทงก่อนด้วยครับเสียบด้วยซ้าย
ยัดเอาไว้ครับปานเพชรคืนไม่ได้ครับ
โอ้ป้อแป้ป้อแป้หมดแล้วครับตอนนี้เร่งเยอะครับ
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ จิ้มด้วยหมัดขวา
วางด้วยแข้งจิ้มลำตัว โอ้โต้คืนเนื้อเนื้อเน้นเน้นเหมือนกันครับตะเภาทองแล้วมีลูกถีบเบรกไว้พยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับปานเพชรเบียดเข้ามาเจอเหลี่ยม
โอ้โห โอ้โห หลุดออกนอกเชือกเลยครับคารวะเลยครับช็อตนี้
กำปั้นขวาเสียบด้วยซ้าย
ดูครับตะเภาทองล็อกตีเลยครับ

สามยกครับคู่รองของรายการ
ร้อยเอ็ดกับชัยภูมิครับโอ้ทำเต็มที่เลยครับต้องชื่นชม
และเป็นช็อตที่สวยงามเมื่อรุ่นน้องชกเสร็จ
ก้มลงกราบรุ่นพี่เลยครับ
ดุเดือดจริงๆครับพยายามจะกระโจนเข้ามา
แล้วเจอฟันศอกบวกเข้าไปครับ

มีอาการตั้งแต่ยกที่แล้วนะครับเสียนับไปแล้ว

ออกซ้ายทีฟันทีขวาทีฟันทีครับ

คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสิน

ปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย

คนละ ห้าพัน บาท
เอาล่ะทุกคนครับ

เพื่อวินาที

สิทธิ์เจสาย

ครับจากร้อยเอ็ดจะเจอกับโยเนดะนักชกจากญี่ปุ่น
ต้องบอกว่านี่คือความฝันอันสูงสุดของโยเนดะแหละครับ วันนี้เขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวจับตาดูครับ
เจ้าปานทองอปิติศักดิ์ครับต้องบอกว่ามีพูดกันเล่นๆนะครับ
นี่คือจอมอ้วกคนหนึ่งครับของวงการมวย
ต้องบอกไม่ใช่เล่นๆสองครั้งเลยครับคุณ
สองสามครั้งแล้วนะครับที่แกอ้วกออกมาในขณะชก
แต่บางครั้งนี่เป็นการอ้วกแล้วทำให้บางคนอ้วกแล้วทำให้โล่ง
มีคนหนึ่งก็คือโชคอีมิเนนแอร์ เข้ามุมทีไรก็อ้วกเกือบทุกทีครับ
แล้วก็นี่ครับรุ่นใหม่ก็มีเจ้าปานทองนี่แหละครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือเหล็กไหลชอประดิษฐ์แหละครับ คนนั้นนี่อ้วกเวลาพักยกครับ
แต่ปานทองนี่พลิกแพ้ครั้งที่แล้วเนี่ยเจ็บใจครับเพราะว่าไปพลาดอ้วก
ในการเจอกับทางด้านสองคมนะครับครั้งนี้มีเข็มขัดแชมป์
โยเนดะครับนักชกลูกครึ่งครับไทยญี่ปุ่น
ต้องบอกว่าชกเนี่ย ใช้ชื่อคุณพ่อนะครับเป็นการเป็นชื่อชกมวย
โยเนดะครับคุณแม่เป็นคนไทยเขาก็รับใช้ผืนแผ่นดินแม่
ด้วยการเป็นทหารครับอยู่ที่ศูนย์สงครามพิเศษลพบุรี
นี่นะครับโดยมีเสศักดาครับพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดา
เป็นผู้ดูแลหัวหน้าคณะครับในวัย ยี่สิบ ปีครับโยเนดะ
หกสิบสอง เซนติเมตร นั่นแหละครับพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดา
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ละศิษย์รักครับโยเนดะครับ
เมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะพาต้องตาเพชรจินดาคว้าแชมป์
ในรุ่นพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมไปหมาดๆครับ
วันนี้ ส่วนทางด้านมุมแดงครับสั่งปราบครับ
โอ้โหนี่นะครับสั่งปราบสิทธิ์ลุ่งโลด
เมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปถอดมงคลให้ปานเพชรครับ

ทางด้านปานทองครับนายณัฐพลศรีรัตนพันธ์ครับ
จากอำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดวัยสิบเจ็ดปีครับ
ไฟที่เขาอ้วกและแพ้นะครับก็สะดุดแพ้กับดาบดำปตททองทวี
โยเนดาเดินเข้าหาทันทีครับ
เป็นมวยที่เดินแล้วทำได้ดีครับยานิดา
นักชกสายเลือดไทยญี่ปุ่นครับ
แต่ขอใช้ชื่อคุณพ่อครับ
แล้วก็สัญชาติของคุณพ่อนี่แหละในการชกมวยครับ
วันนี้ถ้าโยเนดะคว้าแชมป์ได้นะครับ

เป็นแชมป์คนที่สองของค่ายเลยครับ
เดินหน้าลุยอย่างเดียวเลยครับวันนี้โยเนดะ
มาด้วยความมั่นใจเลยครับนักชกจากญี่ปุ่น
ขยับมาเล่นงานฐานล่างก่อน
เจอแข้งขวาของปานทอง
นี่ครับเบิ้ลด้วยซ้ายหน้าครับโยเนดะ

นี่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ ดูครับ
เคยกระโดดเข่าลอยใส่ยอดขุนพลสรจรินมาแล้วนะครับ

แฟนมวยลองไป search ดูได้นะครับทาง YouTube อ่า อือหือ
เข่าลอยตอนนั้นพลิกล็อกนะครับ
กำลังโดนทางด้านยอดขุนพลยำใหญ่ครับ

โอ้แล้วเป็นลูกเข่าลอยที่สวยงามสมบูรณ์แบบแล้วครับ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
โอ้โหก่อนขึ้นเวทีครับปานทอง
ไม่รู้ว่าอ้วกแก้เคล็ดหรือเปล่าครับ
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้จับตาดูดีๆครับยนเดชา

วันนี้นี่มาด้วยความมั่นใจเลยครับโยเนดา
เดินเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยครับ

โอ้โห ขยับปานทองพยายามจะวางแข้งขวา
แต่ดูครับโยเนดะระบบการป้องกันตัวของแกวันนี้
เก็บแข้งขวาของปานทองอยู่เลยครับ
ครับมวยฝีมือดีครับทั้งคู่

โยเนดะนี่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ขวาของธนปานทองยังเก็บได้อยู่ครับ
ทางด้านปานทองก็เก็บอาวุธของโยเนดะได้

นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยมีทั้งลูกแก้ลูกกัน

หมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียว
คืนเลยครับ แต่ติดครับติดการ์ดซ้ายของทางด้านปานทอง โดนไม่ได้ครับโดนแล้วพยายามจะเอา
คืนครับโยเนดะ แล้วก็ว่ากันต่อ
วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าโยเนดะนั้น มีลูกแก้ลูกกันได้อย่างดีครับ
ปกติแล้วประเภทตาโดนชนแล้วเอาแล้วครับจังหวะวางแข้งนี่ครับสายตายังดีครับ
พยายามจะซ้ายล่างแล้วขึ้นบนครับขวาบ้างครับ
วันนี้เล่นจังหวะฝีมือครับ

ใส่ลูกขยันแล้วครับอ้าวซ้าย
ปานทองพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโยเนดะโยกเลยครับโอ้โหมั่นอกมั่นใจวางซ้ายสวยครับ
น่าจะซ้อมมาดีเลยครับทำเอามั่นอกมั่นใจขนาดนี้ครับ
จะเข้าในก็ไม่ได้ครับปานทองถีบเอาไว้แข้งขวาโยนิดาเกี่ยวได้
เอาครับปานทองขึ้นขึ้นไม่ถึงอีกแล้วครับ
น่าเป็นมวยสายตาดีครับ

ศอกกลับครับหิรันม้วนแผ่นดินของโยเนดะ
โอ้มั่นใจเลยครับวันนี้ต่อยด้วยความมั่นใจครับโยเนดะ

เล่นงานปานทองที่ดูช้ากว่ากิ๊กหนึ่ง

โอ้ยขวาตรงครับแม่หงายท้องพึงเลย

ไม่ยอมกันเลยครับกับมันขวาโยเนดะ

ค่ายมวยเพชรจินดามีการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าศึกษาเกมของคู่ชกผ่านวิดีโอเทปครับ
นี่ครับ โอ้โห วงในตีด้วยซ้ายครับโยเนดะ

หลวมมานี่มีซ้ายหน้า
แล้วพยายามจะเก็บแข้งขวาของปานทองนะครับแล้วทิ้งด้วยหมัด
ปานทองไล่เบียดมาเอ้าเจอศอกขวา

จิ้มด้วยหมัดบวกเลยครับปานทองทิ้งด้วยหมัดขวา

โอ้โหวันนี้แก้เกมมาดีจริงครับโยเนดา

วางซ้ายดาบที่สามเลยครับ

ถือว่าใจถึงครับเด็กคนนี้
ขออนุญาตใช้คำว่าใจถึงครับพี่อ้นครับ
ต้องอ่านด้วยครับอ่านเกมคู่ต่อสู้ด้วย
แล้วก็จังหวะต้องได้ต้องยอมรับว่าแกเก่งจริงๆครับลูกนี้
โอ้โหฮุกซ้ายครับอย่าประมาทครับ

โยธิดาวางด้วยซ้ายวางด้วยซ้าย
โอ้โห จังหวะวางซ้ายวันนี้นี่ปานทองเก็บไม่ได้เลยครับ

จากร้อยเอ็ดประเทศไทยกับโยเนดะ

ปานทองวันนี้ต้องบอกว่าช้ากว่าโยเนดาเห็นได้ชัดแล้วครับ

ยังดีครับที่เก็บไม่ได้ครับ
เอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับแต่ไม่รู้ว่าจะท้ายที่สุดหรือเปล่า
ปานทองขยับเข้ามาโยเนดาพยายามจะสวน
เอาละครับจังหวะล็อกในของปานทองยนต์นินดาอาศัยลูกขยันแล้วครับ

เอาละครับไปพลาดครับเจอตัดเหลี่ยมซ้ายหน้าของทางด้านโยเนดา
ทองเน้นที่หมัดครับ เสียบด้วยขวา
โอ้โหพยายามจะใส่ความเร็วครับโยเนดะ
โอ้ยฟันศอกซ้ายจังหวะล็อกในพยายามจะกระชากเหลี่ยม
ไม่ลงครับ โอ้โหแต่เจอเมื่อสักครู่นี้ก็โดนของปานทองเหมือนกันแล้วครับ
ปานทองเดินมาเรดาง้างไม่ออกครับซ้ายยังได้อยู่
ยังเด้งตัวขึ้นมาครับโยเนดะ
ในปานทองล็อกตี นี่ครับเด้งตีโหนตีเลยครับ
กรรมการเตือนครับอย่าเกี่ยวเชือก
ซ้ายของยอดเอดาเบิ้ลเข้ามาเอ้าปานทองจิ้มลำตัว

โอ้โหปานทองวางขวา
โยเนดาขยับวางขวาสวน

มาซ้ายอีกแล้วครับเจอขวาสวน

ทำมาดีๆครับโยเนดะตีด้วยขวา

แม่ไม่ได้ครับ

ครับนี่ครับแข้งขวาคาไว้เสียบในโต้คืนครับโยเนดะ

เอาละครับยังคงเดินต่อครับปานทอง

ปานทองจับได้แล้วตัดล่างเลยครับ

เหลือบมองนาฬิกาครับ หมัดหนึ่งสอง

พยายามจะโต้พยายามจะเถียงตลอดครับโยเนดะ
อย่าถอยครับ

ล็อกในปานทองเหน็บด้วยเขาขวาเสียบด้วยเขาซ้ายแล้วพยายามตั้งกำแพงคาไว้
โยกเข้ามาจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาของปานทอง
อ่าโยเนดาโอ้โหเริ่มช้าให้เห็นเหมือนกันครับโยเนดา
วางแค่ขวาเจอแค่ขวาคืน
เอาครับเดินมาแข้งขวา
โอ้เหลือมองเวลาอีกแล้วครับแข้งขวามาคืนไม่ได้ครับ
ยุ่งเลยครับดูครับยัดมาแต่ละที
เอาพยายามจะกวาดล่างโยดะหลุดอีกแล้ว
เอาปานทองเน้นที่แข้งขวาโยเนดะพยายามจะโต้ด้วยซ้าย
แข้งขวายัดเข้ามาครับเตะพับเตะพับครับ
ยอดดาวางซ้ายปานทองเกี่ยวแล้วเสียบใน

โอ้ เรียบร้อยครับ
ครบเรียบร้อยครับสามยกครับ โอ้

โอ้โหยกนี้ทำได้ดีเลยครับ

เข่าลอยครับแต่เจอเกี่ยวล่าง
วินาทีที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ

รางวัลฮีโร่ทั้งคู่คนละ ห้าพัน บาท

เพื่อวินาที
ปานทอง อปิติศักดิ์
และลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญตัวแทนบริษัท

พิกัดหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัมประจำวันนี้ครับ
ปานทอง โอปิติศักดิ์

ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา